มีบ้านหลังหนึ่งเขาก็เตรียมที่จะยกขบวนขันหมาก

ฝ่ายเจ้าเบ่าเนี่ยเขาก็เตรียมงานที่บ้าน

เดี๋ยวต้องยกขันหมากไปบ้านเจ้าสาวนะครับ
ก็แน่นอนว่างานแต่งงานเขาก็ต้องเปิดเพลง
ใช่ค่ะเป็นงานรื่นเริงงานแห่งความสุขนะคะ
ถูกต้องครับก็เปิดเพลงกันตั้งแต่เช้า
ดังใช่ละแต่บ้านที่อยู่ใกล้ใกล้เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาเคยมีคดีฆ่าคนตายมาแล้ว
จากการไม่พอใจที่เปิดเพลงเสียงดัง
มันมีข้อแม้อยู่ก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ย
เปิดเพลงเสียงดังได้ถ้าเป็นเพลงหมอลำ

มันไม่ใช่หมอลำเข้าไปที่บ้านที่เขากำลังจัดงานกัน
แทงพ่อเจ้าบ่าวจนเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
มีชาวบ้านนี่ฮะต้องนำตัวพ่อเจ้าเบ่านะครับ
พ่อเจ้าเบ่าชื่อนายสำรวยมาดีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านหมู่แปดตำบลเมืองแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ

ถูกคนร้ายแทงเข้าไปนะฮะกลางขบวนขันหมากของลูกชาย
บาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
แม้ว่าจะพยายามช่วยกันเต็มที่แล้ว
ก็ ญาติญาติก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วฮะ
อดกันร้องไห้ด้วยความเสียใจ
ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คือมาเพื่อจะมางานแต่งงานกันแท้
กลายเป็นเรื่องเศร้าต้องกลายเป็นงานศพนะครับ
นายสำรวยถูกคนร้ายใช้มีดแทงเข้าที่ใต้ราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผลนะครับท่านผู้ชม

อาการบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
คนก่อเหตุชื่อในหวันนามสกุลชินเกตอายุหกสิบห้าปี

หลังจากก่อเหตุแล้วนี่ฮะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันรุมจับตัวไว้ถูกประชาธรรมไปด้วย
ชาวบ้านก็เอาเชือกมามัดมือมัดเท้าผูกติดกับต้นไม้เอาไว้เนี่ยฮะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่สพสตึกให้มาควบคุมตัวไปดำเนินคดี
นี่ต้องขออนุญาตเบลอหน่อย

ผู้ก่อเหตุก็มีบาดแผลเต็มตัวครับ

แล้วก็มีมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยตกอยู่ใกล้ตัวหนึ่งเล่มด้วย
ญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
ก็รุมสาบแช่งด้วยความโกรธแค้น
โดยเฉพาะแม่ยายของผู้ตายนะครับโมโหมากนะ
สาบแช่งคนก่อเหตุเนี่ยฮะ
เรียกว่าทั้งภาษาไทยภาษาถิ่นนะครับ

ลูกหลานก็ต้องช่วยกันฉุดเอาไว้ฮะ ค่ะ
กลัวจะเข้าไปทำร้ายนายคนนี้ซ้ำอีกนะครับ
หวันคนก่อเหตุสภาพก็สะบักสบอมนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านเขาก็รุมกันจับตัวก็ถูกประชาธรรมไปด้วย
ในหวันเนี่ยก็ยังพอที่จะพูดคุยได้นะ
บอกว่าไม่พอใจบ้านงานแต่งงานที่เปิดเพลงเสียงดัง
แล้วเพลงที่เปิดไม่ใช่เพลงหมอลำที่เขาชอบ
บอกว่าเคยมาต่อว่าเขาหลายครั้งแล้ว
แต่ก็ไม่ยอมหยุดเปิดเพลงจนทนไม่ไหว
คือในหวันเนี่ยบอกว่าตั้งใจเลยนะ
เขาบอกเขาตั้งใจเลยที่จะมาทำร้ายเจ้าภาพ
ที่เป็นต้นเหตุในการเปิดเพลงเสียงดัง
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่เรื่องหนวกหูเสียงเพลงอย่างเดียวฮะ
คนนี้เขามีอาการเกี่ยวกับเรื่องของโรคประจำตัวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ผู้ที่ อยู่ในพื้นที่นะครับอย่างนายบุญตันนะฮะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
แล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเช้าวันนี้นะครับ
เป็นวันแต่งงานของนายประเสริฐมาดีอายุยี่สิบปี
ลูกชายของนายสำรวยผู้เสียชีวิตช่วงเช้าเขาก็ตั้งขบวนแห่ขันหมากกัน
เพื่อจะไปบ้านเจ้าสาวนะฮะจะแห่ไปที่บ้านเจ้าสาวในหมู่บ้านลิ้นเจีย
ตำบลนิคมอำเภอสตึกห่างจากบ้านเจ้าเบ่าประมาณยี่สิบกิโลเมตร
ขณะที่นายสำรวยพ่อของเจ้าเบ่ากับญาติญาติวันนี้ก็มากันประมาณห้าสิบคน
ตอนเช้าก็กำลังทานข้าวต้มกันอยู่กำลังตั้งขบวนขันหมากกันอยู่
ก็เปิดเพลงเสียงดังแล้วครับเพื่อสร้างความคลื้นเครงให้กับขบวนขันหมาก
แล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานอยู่อยู่ในหวันคนก่อเหตุเขาขี่จักรยานมาจากบ้านนะฮะ
ห่างจากบ้านงานเนี่ยบ้านเจ้าบ่าวประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้น
มาถึงจอดจักรยานหน้าขบวนขันหมากแล้วก็ชักมีดปลายแหลมออกมา
เดินตรงไปที่ขบวนขันหมากคนอื่นเขาเห็นเขาวิ่งหนีกันกระเจิงเลยนะฮะอ่า
แล้วก็ในหวันเนี่ยวิ่งตรงเข้าไปหานายสำรวยพ่อเจ้าเบ่าเลยนะครับ
เขาก็พยายามวิ่งหนีไปแล้วนะไปข้างบ้านแล้วแต่ในหวันวิ่งตามไปได้นะครับ
แล้วก็ใช้มีดแทงใต้ราวนมซ้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
พอดีเห็นแกมาขี่รถจักรยานมาเนี่ยผมชี้ว่าเลยบอกเจ้าภาพว่าเฮ้ยระวังตัวนะ พอดีพอเอ็มมาก็ ถอดมีดเลยไล่เลยเนาะ พอพวกพวกพวกผมก็ถือเก้าอี้ รอแล้วตบไปไอ้เจ้าภาพวิ่งหนีไปนู่น
ทีนี้พวกเด็กก็ตามไปเนอะ ตามไปนี่ผมก็ เอาไอ้ไล่ฟาดไปตามหลังไล่ไม่ทันเนอะ
วิ่งเร็วพอดีเด็กก็เยอะเนอะไล่ตามกันไปเยอะ
ตอนที่นายสำรวยวิ่งหนีในหวันไปเนี่ยมีน้องชายของนายสำรวย
เขาเห็นนะครับเขานั่งเผาหน่อไม้อยู่หลังบ้าน
บอกว่าเห็นพี่ชายวิ่งหนีในหวันมาแล้วมาสะดุดล้มพอดีนะครับ
หวันก็เลยเข้ามาแทงนะฮะแทงพี่ชายเขาต่อหน้าต่อตา
แต่ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ช่วยอะไรไม่ทันนะครับ
เพราะว่าในหวันก็ถือมีดเอาไว้ด้วยก็ได้แต่ตะโกนบอกชาวบ้านให้มาช่วยกันจับตัวไว้
นี่บรรยากาศบ้านเจ้าสาวนะครับท่านผู้ชมครับ

ตะบนนิคมอำเภอสตึกนะครับคือวันนี้รอขบวนขันหมาก

ค่ะโอ้โหกลายเป็นเรื่องเศร้าแทนนะคะ

เพราะว่าพ่อเจ้าบ่าวเสียชีวิตใช่ค่ะ
พี่สาวของเจ้าสาวบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
ญาติฝั่งเจ้าสาวก็เตรียมสถานที่กัน

เอาไว้รอรับขบวนขันหมากของเจ้าเบ่า

บอกว่าพ่อถูกแทงตาย
ก็เลยต้องขอเลื่อนงานแต่งออกไปก่อน

เพราะว่าตอนนี้งานแต่งงานมันมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นซะ
แล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็บ่คิดเนาะงานแต่งสิมันเป็นงานศพเนาะ ครับอืม
แล้วพี่สาวเป็นไอ้
เสียใจไหม ก็เสียใจอยู่ดอกกันมาพ้อเหตุการณ์แบบนี้
จากการตรวจสอบประวัติของในหวันผู้ต้องหานะครับ
เขาก็มีเรื่องของอาการป่วยเกี่ยวกับด้านจิตใจประจำตัวด้วยนะครับ
แล้วก็เคยก่อคดีเคยติดคุกคดีฆ่าคนตาย
จากกรณีที่มีคนในหมู่บ้านเปิดเพลงเสียงดัง
แล้วก็ไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเพิ่งพ้นโทษออกมานะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุอีกนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำตัวในหวันส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำก่อนนะครับ

ข้อกล่าวหาต่างเนี่ยแน่นอนว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาถูกแจ้งข้อหานี้แน่
เหลือก็ว่ากันไปมีอาการทางจิตทางประสาทป่วยไม่ป่วยอะไรยังไงก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป
ก็จากงานรื่นเริงกลายเป็นเรื่องเศร้าจากงานแต่งงานก็กลายเป็นงานศพซะอย่างนั้นนะคะ